แต่ที่จะเล่าคือจมูกของพี่ลูลู

ยอมขึ้นเขียงศัยกรรมครั้งแรก
นี่ ปั๊วปังกะละมังหม้อหาย
นี่ครั้งแรกเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะ
พี่ลูลูดวงฤดีนะคะวันก่อนน้องโรเบนไปเจอมาค่ะ

คือสวยขึ้นเป็นกล้องหลายออล่าจับเนี่ยค่ะ
พี่ลู่บอกเลย ยืดหน้าขึ้นมา

ศัยกรรมจมูกแท่งแรกในวัย เลข สี่มาคุณผู้ชมนะคะ พุ่งอยู่ นะ
ส่วนใครที่บอกว่าพี่ลูลูเคยไปศัยกรรมมาก่อนหน้านี้

ก่อนหน้านี้มีข่าวบอกว่าโอ๊ยไปเฮ็ดมาแล้ว

ภาษาไทยคือครั้งแรกค่ะ ภาษา

พอใจมากเพราะว่ามันโด่งพอดีค่ะ
มันเหมาะกับหน้ามันไม่โด่งเกินไปค่ะ

แต่อนาคตต้องดูก่อนนะคะพร้อมบอกด้วยนะคะว่าตั้งแต่ถ้ำมาเฮ็ดมาเนี่ย
ธรรมดาล่ะของผู้หญิงที่อายุเยอะแล้วเราก็ต้องหันมาดูแลตัวเองเยอะ
เพื่อความสวยความงามอย่าให้เหี่ยวแห้งเลย
เพราะว่าอย่างน้อยเราใช้หน้าตาในการออกสื่ออยู่แล้ว
เพราะว่าเรามีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งก็คืองานวงการบันเทิงเราก็ต้องดูแลตัวเองอะค่ะ
ชอบนะในส่วนตัวของลูกคือตอนแรกเราไม่กล้าตัดสินใจทำเลย
พอตัดสินใจทำเฮ้ยมันทำให้เราดูดีขึ้นคือดูหน้าอ่อนเยาว์ลง
คือดีเลยแบบเป๊ะเลยตามที่เราชอบตามที่เราต้องการ
ในสำหรับพี่ลู่นะมันก็ปังนะ
ในส่วนงานอย่างอื่นก็คือแบบว่ามันก็มาเรื่อยอย่างนี้ค่ะ
โอ้โหอันนี้ทำมานานหรือยังคะ

ไปเฮ็ดแล้วใครจะมาอ่านข่าวแล้วจ้า
ไม่หรอกสวยแล้วเราพอใจในตัวเองจ้ะ